แล้วเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกครั้งหนึ่งไหม

ดวงเขาเนี่ยมีได้เป็น
คุณน้าหน้าขาวนี่คืออะไรนะครับหลวงพี่

คือคนนี้นั่งสมาธิกี่ครั้งกี่ครั้ง

ก็ขึ้นมาตลอดนะช่วงนี้
ผู้ว่าราชการกรุงเทพนะฮะ

ตอนนี้มาดำรงตำแหน่งอยู่พักหนึ่งแล้ว
หลายคนตั้งความหวังกับเขาไว้มาก

เพราะเดี๋ยวก็คนจะต้องมาโจมตีอีก

หลังจากนี้โรคที่จะเห็น

ติดต่อง่าย
ผมมี list รายชื่อที่หลายคนสงสัยนะครับ

ลองฝากหลวงพี่ถามท่านยมซะหน่อยว่า
บุคคลเหล่านี้ที่มีชื่อ
คนไหนจะได้มีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี

ถ้าเราละเรื่องรัฐบาลแห่งชาติไปแล้วนะครับ
อันนี้หลวงพี่คงตอบยากนะคะ

คุณอนุทิน ชาญวีรกูล

คุณอุ๊งอิ๊ง ชินวัตรฮะ
ไม่มีสมัยนี้หรือตลอดไป

คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์

อยู่ดีๆหน้าผู้ชายผิวดำแดงหน้ายาว
ริมฝีปากหนาๆหน่อย ขึ้นมา มีอายุ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ในผู้ว่ากทมคนปัจจุบันเนี่ยฮะ

สมัยนี้ค่ะ เราเอาแค่ณปัจจุบันนี้ก่อนเนาะ คุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ใส่หัวหนักเลย คุณทักษิณชินวัตรจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกครั้งหนึ่งไหม หนักเลย คุณทักษิณชินวัตรมีโอกาสได้กลับประเทศไทยอย่างที่เขาต้องการหรือไม่อย่างไรครับ
สมัยเลือกตั้งนี้หรือตลอดไป
สิ่งที่ผมจะถามก็คือ รายชื่อเหล่านี้ครับที่กล่าวไปสักครู่
มีคนใดคนหนึ่งจะตามคนแดนไกลไปอยู่ต่างประเทศใช่หรือไม่อย่างไร
ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ จะมีสิทธิ์กลับมาเล่นการเมืองแล้วเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกครั้งหนึ่งไหมตามที่เขาต้องการ
ดวงเขาเนี่ยมีได้เป็น แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะไป รับตำแหน่งหรืออะไรที่มีคำว่านายกจากตรงอื่นมาก่อนหรือเปล่า

ถ้า คุณธนาธรเลือก ถูกที่ถูกเวลา ก็จะได้ตำแหน่งนายก ที่ สูง
แต่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยถูกไหม
ก็ขึ้นอยู่กับช่วงว่าท่านจะเลือกโอกาสไหนมาก่อน แต่ในหนึ่งชีวิตจะมีคำว่านายกหนึ่งครั้ง
เห็นหลวงพี่ให้สัมภาษณ์ว่า คุณน้าหน้าขาวนี่คืออะไรนะครับหลวงพี่

รอดูแล้วกันคุณน้าหน้าขาว ขาวแล้วหนึ่งรอขาวอายุน้อยมาอีกหนึ่งคือคุณน้าคนนี้แหละ

คือคนเนี้ยนั่งสมาธิกี่ครั้งกี่ครั้งถามกี่ครั้งกี่ครั้งก็ขึ้นมาตลอดนะช่วงนี้ หรือขึ้นมาในช่วงที่เป็นแกลบตอนนั้นล่ะค่ะ

การเลือกตั้งแต่ไม่ได้เห็นหีบเลือกตั้ง

ไม่ใช่ราชการใช่ไหมครับไม่ได้ใส่เครื่องแบบหรือใส่เครื่องแบบด้วย

มีตำแหน่งอยู่ในคณะรัฐมนตรีใช่ไหมฮะ มีค่ะ

ไม่รู้แต่เห็นว่าเกี่ยวข้องกับสีน้ำเงิน
คำถามกลับย้อนมานะครับหลวงพี่
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามท่านยมได้บอกหลวงพี่เอาไว้

จะได้ประโยชน์หรือจะเสียประโยชน์ครับ

เมื่อเทียบกับปัจจุบันและอดีตที่ผ่านมา

เราจะได้ประโยชน์มากขึ้นจากการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็ เอ่อ วิสัยทัศน์ของผู้นำดีขึ้น
แล้วก็ก้าวทันโลกมากขึ้น
ผู้ว่าราชการกรุงเทพนะฮะ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ตอนนี้มาดำรงตำแหน่งอยู่พักหนึ่งแล้ว
เป็นคะแนนเสียงที่ประชาชนชาวกรุงเทพเทให้เขาอย่างถล่มทลายเป็นประวัติศาสตร์นะครับ
ล้านกว่าคน เป็นประวัติศาสตร์ผมย้ำอีกที
หลังจากนี้ท่านจะอยู่แล้วสร้างคุณูปการให้กับประเทศไทยหรือชาวกรุงเทพมากน้อยแค่ไหนฮะ
แล้วจะอยู่ถึงดำรงตำแหน่งถึงสี่ปีหรือไม่อย่างไร
ท่านผ่านสิ่งที่ เป็นอุปสรรคที่จะทำให้หลุดพ้นตำแหน่งมาเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วน่าจะอยู่ครบเทอม
ครบเทอม ชาวกรุงเทพจะเฮหรือว่าจะเหี่ยว ใช่ เฮเฮ
จะเปลี่ยนไหมฮะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือไหม
เออ มันยัง ไม่ถึงขนาดนั้น ตอนนี้น้ำท่วมหลายคนก็บอกยังน้ำท่วมเหมือนเดิมนะ
ท่านชัชชาติมานะ ใครจะเปลี่ยนได้อะคะ
ถามว่า กรุงเทพอะอยู่มานานแค่ไหนแล้ว ทำพังมานานแค่ไหน อืมใช่
มันแก้ได้ภายในวันเดียวเหรอต้องให้เวลาท่านหน่อยสิค่ะ
กี่ปีเห็นหน้าเห็นหลังฮะ นี่ถามไม่ได้หมายความ ว่าผมโจมตีท่านนะถามเพราะความ รัก เอ อ อืม
จะบอกว่าก็เกือบจะหมดสมัยอะค่ะ ถึงจะแก้ได้เห็นชัดเจน
จะบอกว่าสงสารท่านเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวก็คนจะต้องมาโจมตีอีก ครับ
แต่ว่ายังไงเข้มแข็งต่อไป เพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องค่อยอืม
แล้ว เดี๋ยวก็ต้องไปสู้รบกับคนมีอำนาจ อีกว่าจะต้องไปเปลี่ยนแปลงไปถอนไปรื้อทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะมีเรื่องพวกนั้นขึ้นมา ก็ต้องระวัง อืม
ถ้าท่านอยู่สี่ปีท่านจะเป็นผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีอีกคนหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะ
เราไม่เห็นความแข็งแกร่งมานานแล้วเนาะ
สิ่งที่ถามเราออกตัวกันก่อนนะครับหลวงพี่มันออกมาจากคำถามผม
แล้วก็ถามด้วยความหวังดีเพื่อเหตุการณ์ที่เราเตือนหรือสิ่งที่เราทำนายเป็นการเตือน
ไม่เกิดมันคือสิ่งที่ดีที่สุด หรือถ้าเกิดทุกคนจะได้ตั้งตัวรับมือ
คืออยากอยากให้ทุกคนเข้าใจไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจเราสองคนผิด
เพราะว่ามันเหมือนกันเหมือนเราชี้ช่องหรือเราพูดเพื่อเอากระแสหรือเอาอะไรก็แล้วแต่
แต่หลวงพี่มองว่าคือหลวงพี่ถูกคุณแม่สอนมาตั้งแต่เด็ก
ชีวิตเราจะไม่มีทางประสบความสำเร็จถ้าการเมืองไม่ดี
การศึกษาของลูกจะไม่ดีถ้าการเมืองไม่ดี ครับ
มันก็เป็นอย่างนั้นตอนแรกเด็กๆหลวงพี่ก็ไม่เข้าใจ
คิดว่าโยมแม่บ้าการเมือง แต่จริงๆแล้วคือหลวงพี่ก็ไม่อยากฟังไม่อยากยุ่ง ครับ
แต่พอเริ่มโตขึ้นเริ่มเข้าใจว่าจริง ช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าชีวิตชีวิตเราดี อืม
เราทำมาค้าขึ้นกับช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
มองซ้ายก็ไม่รู้ทำอะไร มองขวาก็ไม่รู้ทำอะไร
เรามีไอเดียทำแต่เราไม่มีคนมาซื้อ มันเป็นแบบนั้น ครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจเจตนาว่าทำไม โยมพี่ถึงถาม
ทำไมหลวงพี่ถึงวุ่นอยู่แต่เรื่องของการเมือง

หลังจากนี้ สามสี่ เดือน จนกระทั่งปีหน้านะครับ

เป็นประวัติการณ์แล้วเราไม่ค่อยเห็นมาม่าขึ้นราคานะฮะ
ค่าน้ำมันนี่ก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าก็เลยจุดเดิมไปมากมายมหาศาล
เศรษฐกิจประเทศไทยจะเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากนี้?
ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันแย่ลง มันแย่ลง มาก อืม ครับ
ทุกอย่างแพงขึ้นแต่แต่การรายรับมันเท่าเดิม
แล้วก็แต่จริงๆอยากจะบอกว่ามันเป็นเพราะทัศนคติด้วย
ทุกอย่างมันรวมกัน คือทุกอย่างอยาก
ทุกคนอยากเป็นเจ้าคนนายคน อันนี้แหละเป็นปัญหา ค่ะ
มันไม่ได้ผิดนะคะ แต่มันคือประเด็นที่ทำให้ เอ่อ บริษัทหลัก
ก็ไม่มีลูกจ้าง คนที่ไม่มีงานทำก็เยอะขึ้น

แล้วมันจะเป็นเยอะกว่าเดิม แล้วก็โรคเครียดก็จะหนักกว่าเดิม มันจะ
อนาคตหลังจากนี้ท่านยมกระซิบว่าอะไรฮะ เดี๋ยวมันขึ้นค่ะ

ไม่ต้องห่วง ถือไว้ อ่า
แต่อยากจะบอกว่าการเทรดตรงเนี้ย
จะต้องเป็นคนที่มีเงินเย็น
จะต้องเป็นคนที่ไม่รีบใช้เงิน
ถ้าใครรีบใช้เงินนะอย่าพึ่ง
ตอนนี้แพลตฟอร์มของธนาคารต่างๆ ก็เริ่มขยับเขยื้อนว่า

คำถามก็คือแพลตฟอร์มที่มีอยู่ก่อนหน้า
มีปัญหามีข่าวอยู่ก่อนหน้ามีสิทธิ์ล่มสลายไหมฮะ
เบาบางแต่ยังไม่ล่มสลายค่ะ
หลังจากนี้โรคภัยประเทศไทยจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง
ดูแล้วจากตอนนี้จนถึงสิ้นปี
ไม่ว่าโรคอะไรที่เข้ามาในประเทศไทย
ประเทศไทยจะไม่กลัวอะไรอีกแล้ว
เพราะเราผ่านจุดเลวร้ายที่สุดไปแล้ว
เราจะชินกับมันแล้วเราจะคิดว่ามันไม่น่าจะมาถึงเรา โถ

ใช่ แล้วเราคิดว่ามันจะไม่น่ามาถึงเรานะฮะ

ว่าถึงไหมมันก็มีแพร่กระจาย ครับ
เพียงแต่ว่าจะออกข่าวไหม นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่แต่ส่วน ใหญ่หลังจากนี้โรคที่จะเห็นมันจะเป็นจุดเป็นตุ่มเป็นปื้น อ่า
ปะทุ พุพอง มีผลกับน้ำเหลืองและเลือดเป็นหลัก
ติดต่อง่าย สัตว์เป็น พาหะ ไม่ว่าจะเป็นหนูเป็นยุง พวกนี้อันตราย อืม ครับ
จะเลวร้ายหรือรุนแรงมากกว่าฝีดาษลิงและโควิด สิบเก้า ไหมฮะ

ประเทศอื่นอาจจะเจอแล้วก็รู้สึกว่ามันมันหนัก ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นแล้วก็อาจจะเสียชีวิตหรือไม่
ก็ไม่สามารถที่จะกลับมาครบ สามสิบสอง ได้เหมือนเดิม อื
แต่ของเราก็โควิดหนักสุดแหละ ค่ะ
โควิด สิบเก้า หลังจากนี้ครับจะได้รับผลกระทบมีการปะทุขึ้นใหม่ไหมครับ

กลายพันธุ์กลายพันธุ์ไม่หยุดกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ
แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงคำว่าโควิดอีกเลย
แทบจะไม่ได้ยินเลยก็น่าจะเป็นประมาณเดือนที่ขึ้นต้นด้วยมอม้า
มันจะฆ่าชีวิตคนไทยไปมากกว่าที่ผ่านมาไหมครับ?

ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่คนไทยอาจจะรู้สึกว่าหลังฤดูฝน
แล้วหมอกควันฝุ่นละออง
แล้วทำไมคนถึงเป็นโรคปอดเยอะ
ซึ่งไปโทษฝุ่นควัน
แต่ ลืมว่าไอ้เชื้อโรคที่มันสะสมอยู่ในปอดเราอะเป็นโค วิดต้องตรวจปอดครับ อืม

มันจะมารวมกัน แล้วคนก็จะเสียชีวิตจากปอด

แต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจกับเรื่องพวกนี้
อุบัติเหตุช่วงนี้
เอาสาม สามสี่เดือนนี้เนาะ

คดีรถชนที่แบบแปลก
แล้วก็เป็นเรื่องของความใจร้อนที่ชนแบบตั้งใจชน

แล้วก็ฆ่าแบบตั้งใจฆ่า
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของชู้สาว
แล้วก็เรื่องของความโลภ จากคนทะเลาะกัน
ไม่ใช่โลภเพื่อขโมยเอาทรัพย์สิน
อะไรแบบนั้น ใจร้อนอะไรเงี้ยนะครับ

จะมีคนดังๆไหมฮะอยู่ในเหตุการณ์ข่าวอย่างเงี้ย

พอพูดถึงคนดังปุ๊บมีเรื่องอุบัติเหตุ

อันนี้ไม่ชัด แต่เห็นว่าเป็นน่าจะเป็นคนคอยาวๆหน่อยเป็นผู้ชาย

คอยาวๆดูสูงหน้าตาดีทรงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จะเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าไม่ถึงกระทั่งเสียชีวิต อื
ไม่แน่ใจแต่ว่าพอพูดคำว่าอุบัติเหตุกับคนดังลักษณะนี้ขึ้นมา

เอ่อไฟไหม้เรื่องของไฟไหม้ยังไม่หยุดจ้ะ
แต่จริงๆน่าจะมีมากกว่านั้นนะเพราะหลวงพี่รู้สึกว่ามันมีคำว่าระเบิด
ไม่ว่าจะเป็นแก๊สหรือว่าจะเป็นเรื่องของหม้อไฟ
หรืออะไรสักอย่างที่มันระเบิดปะทุมันยังมีอีกอะค่ะมันยัง ไม่หยุด อื

เอ่อ รอบกรุงเทพดีกว่า
หลายปีก่อนมันมีเหตุการณ์วางระเบิดที่ราชประสงค์ฮะ
ปีใหม่นี้ให้ระวังไหม

เหมือนจะก่อนปีใหม่อะค่ะ เทศกาลเฉลิมฉลองก่อนปีใหม่ให้ระวัง อืม
กรุงเทพและปริมณฑล แล้วก็ภาค ใต้ กรุงเทพ
ใช่ค่ะ กรุงเทพปริมณฑลภาคใต้ ภาคใต้นี่ เอ่อ น่าจะเป็นการตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่แล้ว เราคุมไม่ได้
แต่ว่า เอ่อ กรุงเทพ กรุงเทพน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ เตรียมตัวอยู่
ก็ขอให้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้วกันเนาะ
เป็นการสร้างความวุ่นวายเพื่อให้เกิดเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้โห โอ้โห

การรวมตัวคนจำนวนมาก อย่างเช่น คอนเสิร์ต หรือการเฉลิมฉลอง

ใช่ เป็นการเตือนนะผม ใช่
เป็นการเตือนเพื่อให้ทุกคนระแวดระวัง

ครับ ก็ให้เจ้าหน้าที่ทำงานให้รัดกุมมากขึ้น ครับ
ในอีก สามสี่ เดือนจนถึงสิ้นปีหรือกระทั่งกลางปีหน้านะครับ
จะมีเหตุการณ์อะไรใหญ่ๆเหมือนอย่างที่ผ่านมาไหมครับหลวงพี่

มันจะมีคดีเทียบเท่าคดีที่เราเคยคุยกัน

หลวงพี่เคยทายคดีเรื่องผลไม้ว่าจะมีคนติดคุก
แล้วก็รู้สึกว่าในนั้นจะมีคนติดคุกด้วย

จะเหมือนเดิมตามคำทำนายของหลวงพี่ที่ผ่านมาไหมครับ?

แล้วจะมีคดีอะไรที่อกสั่นขวัญหายไหมอย่าง

คดีการซื้อสกุลเงินเหล่านี้
อย่างดาราชื่อดังอย่างน้องพิงกี้

จะมีเรื่องราวเหล่านี้อีกเยอะไหมฮะ
น่าจะมีอีก หนึ่งถึงสอง คดีอะค่ะ
หรือว่าน่าจะเป็นกลุ่มๆแนวประมาณเนี้ย
ใช่ แต่เป็นเรื่องของการที่ไปหลอกเงิน
หรือไปเอาเงินจากคนกลุ่มใหญ่เนี่ย

ใช่รวมอันนี้หลวงพี่รวมถึงคนมีชื่อเสียงทั้งหมดเลยนะคะ

คนที่ติดคุกก่อนหน้าถามด้วยความเป็นห่วงนะ
ถามด้วยเพราะว่าอยากจะเตือน
เขาจะติด อยู่ในเรือนจำอีกนานไหมครับหลวงพี่?

ยอมรับแล้วก็ไม่ได้ตามข่าว

ครับแต่เขาก็ต้องรับผล

มันมีข่าวว่าดาราที่มีส่วนพัวพัน
หรือไม่อย่างไรเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ

หรือว่าถูกโยงไปว่ามีส่วนร่วมกับคดีนี้

เขาจะได้รับผลกระทบจากคดีนี้ด้วยหรือไม่อย่างไรครับ

โดนแต่ว่าไม่ถึงขนาดคนข้างในละ
คนที่เข้าไปข้างในไม่ถึงขนาดไหน

ไม่เห็นค่ะ
เดือนจนถึงกระทั่งปีหน้าสงครามโลกที่
ตามหน้าข่าวเราเห็นจะซาซาไปนะฮะ

แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะรุนแรงขนาดไหน แล้วพวกเราจะได้รับผลกระทบไหม
แต่คิดว่าในช่วงปีนี้จนถึงปีหน้า พวกเรายังไม่ได้รับผลกระทบจากอาวุธ
และ การทะเลาะแบบรุนแรง คิดว่าเขาจะพยายามประนีประนอม กันอยู่ ครับอืม
แต่ว่ามัน ไฟมันยังไม่สงบ ใช่ ไฟมันยังไม่สงบ แต่ ขั้วมันจะเปลี่ยน มันจะไม่เป็นคู่ แต่มันจะกลายเป็นสามเหลี่ยม ครับ อืม
อันนี้ไม่เข้าใจ ผมพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน

อาวุธยุทโธปกรณ์ที่หลวงพี่บอกสักครู่นะครับ ที่ท่านยม กระซิบเนี่ยแหละอืม
เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์แบบรบพุ่งแบบนิวเคลียร์หรือแบบสงครามที่เป็นเชื้อโรคฮะ
เชื้อโรคคงยังไม่ปล่อยมาเร็ว ๆ นี้

พยายามทำ แต่สิ่งที่จะเห็นแล้วเราจะได้ยินข่าวกันก่อนก็คืออะไรที่พุ่งระเบิด

ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาหลังจากเนี้ยจะมีคนใหม่ขึ้นมาหรือจะเป็นคนเก่าครับ
ดูเหมือนเป็นคนเก่า หรือ เป็นกลุ่มเดียวจากคนเก่า อืม

ผมถามเพื่อเป็นความรู้นะครับหลวงพี่เวลา ท่านยมกระซิบเราฮะ
คำทำนายนั้นมันจะอยู่มันจะแม่นจนตราบช่วงเวลาประมาณไหนครับ
เช่นสมมติแม่นหนึ่งปีแม่นสองปีหรือแม่นตลอดไป
ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้นำประเทศ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการ แก้ไขอะไรบางอย่างหรือเปล่า ครับ
แต่ส่วนใหญ่กระบวนการ ที่เกิดเหตุไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเลวร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
มันสามารถเลื่อนและขยับได้ขึ้นกับการกระทำของมนุษย์เหมือนกัน
สิ่งที่ถามเนี่ยคือจะหาเหตุผลว่าสิ่งที่คำทำนายของหลวงพี่จากคำกระซิบของท่านยมนะฮะ
มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ เพราะว่าการตัดสินใจของผู้คนมันมีการตัดสินใจณวันนั้นแบบนี้ใช่
ถูก ต้อง ใช่ หรือ เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้

แต่ไทม์ไลน์ของเส้นทางมันเป็นแบบนั้น
ใช่ก็คือโยมพี่ถามหลวงพี่ก็ถามท่านวันนี้ก็ คือตอบณการตัดสินใจวันนี้ ครับอื
ย้ำสุดท้ายแล้วว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ผมว่าคำทำนายอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ เกิดขึ้น อืม
ก็เป็นเรื่องดีเพราะเราเอามาเตือนให้ประชาชนทุกคนได้

ผมกราบขออภัยเสมอนะครับขอบคุณนะครับหลวงพี่ค่ะขอบคุณค่ะสาธุจ้ะ
ขอบคุณครับคุณพี่

สวัสดีครับทุกคน